เรามาพูดถึงเงื่อนไขและความเป็นไปได้
ทีมชาติไทยนั้นจะมีโอกาสได้เปิดรังเย่า

ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนั้นจะมีคำตอบมาฝาก

ผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ไปสอบถามนะครับซึ่งความเป็นไปได้ตรงนี้ครับระหว่างการย้ายจากสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตมาเป็นราชมังคลากีฬาสถานในการเปิดบ้านรับการมาเยือนของ ยู เอ อี ในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้จริงๆแล้วที่ทราบกันนะครับว่าราชมังคลาณขนาดนี้สนามเนี่ยกำลังปรับปรุงเพื่อเตรียม

แล้วก็เรื่องของการจำหน่ายบัตรเนี่ยมีการจำหน่ายบัตรไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับในยอดความจุเดิมของสนามมธรรมศาสตร์รังสิตเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยอาจต้องตามกันต่อนะครับว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่สมาคมกีฬาฟุตบอลกับการกีฬาแห่งประเทศไทยจะเล็งเห็นถึงความสำคัญของแมตช์นี้ให้แฟนๆ
นั้นได้เพิ่มจำนวนนะครับในการเข้าไปเชียร์ทีมชาติไทยมากขึ้นครับก็เน้นย้ำนะครับว่าไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรครับไปได้ไม่ได้ก็ส่งใจเชียร์กันได้นะครับมีช่องทางเพิ่มเติมถ้าไม่อยู่ในสนามก็เปิดหน้าจอไทยรัฐทีวีสิบห้าตุลาคมนี้ครับแข่งขัน สิบเก้านาฬิกาแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนอกเหนือจากทางทีวีนะครับทางหน้าจอไทยรัฐเนี่ยก็ยังชมออนไลน์ได้ทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ครับ